เรื่องตัวเลขคนติดเชื้อ
ต้องฟังหนักฟังนิ่ง
เพราะว่าจนป่านนี้
จากที่สาธารณะเลยนะครับ
ติดก็คือว่ามาจากต่างประเทศ
หรือตัวเองมาจากต่างประเทศ
แล้วมาติดคนที่อยู่ใกล้ชิด ในบ้าน
แต่ประเภทที่ไปเดินในที่สาธารณะไปโน่นมานี่แล้วได้รับเชื้อโควิด
ยังไม่มี ต้องย้ำไว้ตรงนี้ ไม่งั้นแล้วจะแตกตื่นกันไปใหญ่
เดี๋ยวก็โกลหน ส่วนเรื่องหน้ากากของนายบอย
หรือที่เขาเรียกกันว่านายบอยรู้เท่าไม่ถึงการเนี่ย
เรื่องนี้ยังคาใจคนอยู่นะครับ อยากจะบอกว่าคนเขาอยากรู้
คนเขาข้องใจ คนเขา อยากรู้ว่าตอนจบเรื่องนี้จะจบยังไง
นายบอยกับคณะและพรรคพวก จะติดคุกไหม จะถูกลงโทษไหม
หรือว่ารอด ถ้าถูกลงโทษจะลงโทษ ข้อหาไหน
เท่าที่ฟังดูจากตำรวจเนี่ย
ถ้าเจอข้อหาอย่างเดียวคือข้อหา

โทษมันเจ็บจ้อยมาก ปรับไม่กี่ตังค์หรอก
อันนี้คนเขาจะแคลงใจ

คนเขาอยากรู้ว่าขบวนการนี้

โยงใยไปถึงใครที่อยู่เหนือกว่า เหนือกว่านายบอยไหม
นี่คนเขาอยากรู้คนเขาอยากเห็นตอนจบ คนเขาคาใจ
ฉะนั้น เรื่องนี้เนี่ยมันเป็นประเด็นที่ต้องเร่งทำความจริงให้ปรากฏ
การช่วยเหลือถ้ามีการช่วยเหลือปกปิด แล้วอุ้มกันเนี่ย อันตรายครับ
โจทย์ใหญ่สามข้อ ที่เล่ามาให้ฟังเมื่อกี้เนี่ย

ที่ถูกกล่าวหาคนโยงใยบางคนจะบอกว่า
ส่งหน้ากากออกมาออกไปนอก
ตั้งแต่ก่อนจะมีการประกาศห้ามส่งออก
แต่ที่คนเขาเจ็บใจก็คือว่า

แล้วสุดท้ายขึ้นมาหน้ากากในประเทศก็ไม่มีเหลือ
เดือดร้อนไปถึงหมอบุคลากรทางการแพทย์

เหมือนที่นายพันยศอ้างว่า
ที่เอาไปส่งออกเนี่ยเพราะส่งออกไปก่อน
แล้วที่ส่งออกไปเนี่ยเป็นการนำเงินตราเข้าเข้าประเทศ
เหมือนกับจะทวงบุญคุณซะด้วยนะ แต่ว่าสินค้ามันขาด แล้วคนเขาเดือดร้อน
คุณทำกันอย่างนี้เนี่ย คนเขาเคือง คนเขาข้องใจ
ฉะนั้น ถ้ารัฐบาลและคนที่เกี่ยวข้อง ยังมีท่าทีที่ไม่เอาจริงเอาจัง
อันนี้มันจะยุ่ง มันจะเกิดวิกฤตศรัทธา ซ้ำเติมเข้าไปอีก
อย่าลืมนะว่ารัฐบาลมีหลายเรื่อง ที่เกิดวิกฤตศรัทธาอยู่ตอนนี้
อย่าให้เรื่องนี้ทับถมเข้าไปอีก แล้วอย่าคิดว่าเป็นเรื่องเล็กๆเดี๋ยวก็ปล่อยไป
รัฐบาลในอดีตเจ๊งพังไปเพราะเรื่องที่คิดว่าเป็นเรื่องเล็ก
นี่เยอะแล้วนะครับ เล็กในสายตารัฐบาลแต่มันใหญ่ในความรู้สึก
ของคน เขา เขาคับข้อข้องใจ เขาไม่สบายใจ ฉะนั้น ลองดู
สิครับว่าเรื่องนี้จะไปยังไงต่อ เพราะว่าดูอาการของตำรวจแล้ว
เนี่ย ตำรวจเขาก็พยายามทำงานอย่างเต็มที่
แต่ว่าตอนนี้ที่จะเอาผิดได้ก็มีอย่างเดียวพรบคอมพิวเตอร์
เพราะเรื่องกักตุลไปตรวจไปค้นแล้วยังไม่เจอ
ไม่เจอหรอกครับ ไปตรวจไปค้นยังไงก็ไม่เจอ
เพราะกระบวนการเหล่านี้ เขาทำกันเป็นระบบ
มันจะไปเจอได้ยังไง แต่ว่า
เราก็ยังพอมีความหวัง
เราพอมีความหวังเพราะ

กระทรวงพาณิชย์ยังเป็นเจ้าหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบเรื่องนี้

ตำรวจนั่นเป็นแค่ผู้ช่วยเจ้าหน้าที่ด้วยซ้ำไป

วันนี้ผมเห็น คอลัมน์ในหนังสือพิมพ์
ไทยโพสต์ ของเปลวสีเงิน
เขาเขียนดีครับขออนุญาตนำมาเผยแพร่ถ่ายทอด
เพื่อให้เข้าใจตรงกันว่าบทบาทของกระทรวงพาณิชย์
เรื่องนี้ทำได้ยังไงบ้าง
เปลวสีเงินเขียนว่าในกระบวนการขนหน้ากากไปขายนอกเนี่ย
ไอ้คำว่าสองร้อยล้านชิ้นเนี่ย มันมันโม้ก็จริงแต่โม้แค่ตัวเลข
ส่วนตัวเรื่องค้าหน้ากากมันเป็นเรื่องจริง
จะมีทั้งคนการเมืองการตำรวจการทหารและการเจ้าหน้าที่
ร่วมเป็นกระบวนการหรือไม่ขนาดไหนนั้น
รอให้ท่านรองสุวัสด์ หมายถึงว่ารองผบตร.
สอบสวนให้ปปง ตรวจสอบบัญชีดู แล้วทางเข้าทางออกของเงิน
ตรวจสอบหน้ากากบริจาคไปจีนว่าบริจาคไปจริงแค่ไหน
ที่สำคัญ ส่งทางไหน ส่งเมื่อไหร่ จำนวนเท่าไหร่
ทางเครื่องบินหรือทางเรือหรือทางด่านไหน
จะได้ตรวจสอบเอกสารสำแดงแจ้งรายการจากศุลกากรให้ประจักษ์
เรียนท่านรัฐมนตรีจุลิน ว่าไอ้สิบเอ็ดโรงงานผลิตเนี่ย
ท่านไม่ต้องไปให้ทหารไปคุมการผลิตหรอก
คุ้มก็แค่เห็นกันตรงหน้าว่าผลิตได้ร้อยเปอร์
ส่งกรมการค้าภายในได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์
แล้วมันล่องหนไปไหน ท่านจะเห็นไหมก็ไม่เห็น
ต้องอย่างนี้ที่จึงจะเห็น
ท่านรัฐมนตรีจุลินทร์ต้องให้กรมการค้าตรวจสอบบัญชีและเอกสารต่างๆของโรงงานผลิตหน้ากาก
ผลิตเท่าไหร่ ส่งผ่านยี่ปั๊วซาปั๊วหรือส่งตรงขายใครราคาเท่าไหร่
ตรวจย้อนหลังไปเลยหนึ่งปี แล้วไปตรวจยี่ปั๊วซาปั๊วเป็นทอดๆไปจนถึงร้านขายปลีก
อันนั้นเนี่ยไม่ใช่ตรวจสอบเจตนาจ้องจับเขา แต่สอบเพื่อเอาข้อมูลข้อเท็จจริงให้รู้ชัด
เพื่อใช้บริหารจัดการแบบรู้ข้อมูล
ต่อไปมีปัญหาหลีกเลี่ยงหลบซ่อน ซ่อนปุ๊บตรงไหนก็ตรวจสอบได้จี้ถึงจุดตรงนั้นได้ปั๊บ
บุคลากรที่ชำนาญด้านเนื้อหาของกระทรวงพาณิชย์ก็มีพร้อม
ท่านต้องให้กรมพัฒนาธุรกิจการค้าไปดูบัญชีจำหน่ายดูรายรับดูการขายดูบัญชีสต็อกสินค้า
ให้กรมการค้าต่างประเทศไปตรวจดูสต็อกสินค้า นี่สั่งการกันไปเลยครับ
จะได้ยุบกระทรวงพาณิชย์ไปเสียเลย
และให้รู้ไว้ด้วย ว่ากรณีของนายบอยรู้เท่าไม่ถึงการ
เจ้าหน้าที่ที่จัดการตามกฎหมายนี่ไม่ใช่ตำรวจนะครับ
แต่เป็นกรมการค้าภายใน ตำรวจนั่นเป็นเพียงผู้ช่วยเจ้าหน้าที่เท่านั้น
ฉะนั้นคดีบอยสองร้อยล้านชิ้น หลุดหรือไม่หลุดอยู่ที่กรมการค้าภายในของท่านรัฐมนตรีจุรินทร์นั่นแหละ
ว่ามีข้อมูลหลักฐานที่ตรวจสอบได้ขนาดไหน
นี่ฟังแล้วก็ก็พอมีความหวังครับ ฟังแล้วก็พอมีความหวัง
รัฐมนตรีจุลินเอง เมื่อวานนี้ก็ก็ออกมาแนวเดียวกัน
ท่านบอกว่ามีสามข้อหาที่กระทรวงพาณิชย์ต้องไปเข้าไปร่วมสอบสวนนายสอนสุวีหรือนายบอย
ข้อหาที่หนึ่ง หากครอบครองหน้ากากสองร้อยล้านชิ้นจริงหรือจำนวนเท่าไหร่ตามที่กฎหมายห้าม
ต้องแจ้งการครอบครองหากไม่แจ้งถือว่าผิด
ข้อสอง ไปดูเรื่องการจำหน่ายว่าเกินราคาไหม ถ้าเกินราคาก็ผิด
ค้ากำไรเกินควรไหม เรื่องนี้ต้องดำเนินการไม่เห็นแก่หน้าใครทั้งสิ้น
แล้วขณะนี้ยังไม่มีนโยบายให้ส่งออก ฉะนั้นจึงถือว่าเป็นการลักลอบ
ได้สั่งการให้ประหลัดกระทรวงพาณิชย์ไปแล้วให้ไปร่วมในทุกขั้นตอนของการดำเนิน
คดีและสาวไปถึงใครก็ดำเนินการ ฉะนั้นประโยคที่ว่าต้องดำเนินการ
โดยไม่เห็นแก่หน้าใครเนี่ย จะรอพิสูจน์ว่า จะถาวถึงใครได้บ้าง
แล้วมีหลักฐานให้เอาผิดได้ไหม เพราะว่า ตอนนี้กระทรวงพาณิชย์เขาก็
เอาจริงแต่ว่า คนก็ห่วงว่ามันจะเกิดกรณีถี่ลอดตาช้างห่างลอดตาเลน
เพราะว่าสองสามวันที่ผ่านมาก็เห็นบอกว่าไปจับได้ร้อยกว่าราย
แต่มันจับรายย่อยครับ เล็กน้อยๆที่ค้าขายกันเล็กๆน้อยๆ
อย่างนั้นเนี่ย คนไม่ได้ใจคนต้องลายใหญ่แบบนี้
แบบนี้ต้องเอาให้อยู่ เรื่องนี้ก็อย่างที่บอกว่า
ถ้ารัฐบาลยังมีท่าทีเฉย มีท่าทีคิดว่า
อย่างที่นายกบอกให้ว่ากันไปตามกระบวนการทางกฎหมายอันนั้นถูกครับ
แต่ถ้าไปกันเรื่อยๆมาเรียงๆไม่เอาจริงเอาจังหลุดหมด รอดหมด
สุดท้ายขึ้นมาก็ จะโดนคดี คอมพิวเตอร์เบาๆเล็กๆน้อยๆ
แล้วคนก็จะแคลงใจต่อไป แล้วคนก็จะหงุดหงิดกันต่อไป
แล้วคนก็อยากจะถามว่าอ้าวแล้วอย่างนี้เนี่ย ทำได้แค่นี้เหรอ
นี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ซึ่งจะต้องตามต่อครับคุณลูกครับคุณน้ำแข็งครับ